ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่กาญจนบุรีนะครับ
คุณพ่อนะคุณพ่อที่อายุสามสิบสามปีแล้วมีอาชีพขับรถรับจ้างนะครับ
ได้พาลูกชายวัยสิบสามปีที่ตอนนี้บวชเป็นสมเนรอยู่
ไปแจ้งความที่สพนขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าสมเนรลูกชายถูกเจ้าวาดวัดที่ไปบวชอยู่เนี่ยเป็นวัดแห่งหนึ่งในอำเภอท่าม่วง
กักขังตัวให้อยู่แต่ในกุฏิของเจ้าวาด นานห้าวัน แล้วล่วงละเมิดทางเพศสมเนรลูกชาย
โดยสมเนรบอกว่า เจ้าวาดหรือหลวงพ่อเนี่ย มักเรียกให้ไปหาที่กุฏิ
แล้วบอกให้ช่วยบีบนวด จากนั้นจะบังคับให้อมอวัยวเพศให้
ทำแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะบางช่วงถูกหลวงพ่อบังคับให้อยู่แต่ในกุฏิ
หลวงพ่อแบบไม่ให้ออกไปไหนเลยถ้าออกไปจะถูกตี
แล้วก็กลัวไม่กล้าบอกใครเพราะว่าเจ้าวาดมีมีด
แล้วก็ชอบบอกเนรว่ามีปืนอยู่ในกุฏิเนรก็เลยไม่กล้าขัดขืน
สุดท้ายแล้วทนไม่ไหวฮะเนรบอกว่าได้โทรบอกพ่อ
แล้วก็เอาข้อความแชทที่เนรเล่าเหตุการณ์รวมถึงข้อความที่เจ้าวาดส่งให้เนร
มาเป็นหลักฐานกับตำรวจ มีพระที่วัดที่เขารู้เรื่องนะ
ก็พยายามที่จะมาช่วยสมเนรในการพาออกจากกุฏิของเจ้าวาด
แล้วก็พาย้ายไปอยู่วัดอื่นได้สำเร็จด้วยแต่ปรากฏว่าพระรูปนั้นบอกว่า
พอเจ้าวาดรู้โอ้โห ถูกดุดาถูกทำร้ายร่างกาย
พระลูกวัดรูปนี้เนี่ยท่านอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วเป็นคนที่ไปช่วยสามเณร
จนถูกเจ้าวาดต่อว่าทำร้ายร่างกาย บอกว่าหลังจากที่บอกกับเจ้าวาดว่า
ท่านเจ้าวาดทำแบบนี้มันไม่ถูกนะครับมันไม่เหมาะสมปรากฏว่าถูกเตะฮะ ค่ะ
เตะเข้าที่ไหล่ขวาจนล้มเลยแล้วเจ้าวาดก็เข้ามาเหยียบหน้าอกซ้ำมาทุบตีอีกนะ
ทุบเข้าไปที่ใบหน้าด้วยก็เลยต้องมาแจ้งความกับตำรวจด้วยเหมือนกัน
แจ้งความแล้วตำรวจบอกว่าเตรียมที่จะนำสมเนรไปสอบสวนเพิ่มเติม
ร่วมกับสหวิชาชีพเนื่องจากอายุเพิ่งสิบสามนะครับแล้วก็ต้องไปคุยกันที่สำนักงาน
อายการจังหวัดกาญจนบุรีถ้าพบว่ามีมูลก็ต้องออกหมายเรียกเจ้าอาวาส
ให้มาพบพนักงานสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
หลังจากเกิดเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมชาวบ้านในพื้นที่ก็ร้องเรียนไปที่นายอำเภอเลย
ในอำเภออธิสันอินตราในอำเภอท่าม่วง ก็มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบรับฟังข้อเท็จจริง
กรณีนี้นะคะชาวบ้านเจ็ดสิบกว่าคนนะคะก็มีทั้งฝ่ายที่เชื่อ
และมีทั้งฝ่ายที่ไม่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริง
ที่ประชุมได้ข้อสรุปแบบนี้ค่ะก็คือให้เจ้าคณะตำบลหนองขาว
ประชุมตั้งคณะอธิกรเพื่อดำเนินการสอบสวนทางวินัยสงฆ์
ในส่วนของคดีก็ให้ตำรวจใช้กระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
สอบสวนเด็กสามเณรเอเนี่ยค่ะเพราะว่าอายุแค่สิบสามอืม
เจ้าอาวาสที่ถูกกล่าวหาเบื้องต้นยังปฏิเสธนะคะ
คือปฏิเสธทุกอย่างหนึ่งคือไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศสามะเนรเอ
สองคือไม่ได้ทำร้ายร่างกายไม่ได้ชักปืนขู่พระลูกวัดในอุโบสถ
อย่างที่ถูกกล่าวหาเจ้าอาวาสบอกว่ามีแค่ต่อว่า
มีแค่ผลักอกพระลูกวัดเพราะไม่พอใจที่หายออกไปจากวัดโดยไม่บอกกล่าว
มันไม่มีภาพอะไรที่ที่ผมไปทำร้ายหรือว่าทำอย่างอนาจารย์อย่างนั้นหรอกคือมันเป็นแค่ภาพคำถามรู้สึกเวลาตอบคำถาม ท่านท่าน

ก็ต้องรอทางตำรวจนะ แต่ฟังแล้วก็กลุ้มใจ ใช่